ของวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ออกเดินทางไปประเทศบัลแกเรียแล้วนะครับ
เพื่อแข่งขันวอเล็กบอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง
สนามสุดท้ายนะครับก็ถึงที่หมายตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณ
สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีที่ผ่านมาแล้วนะครับสำหรับ
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก่อนเดินทางโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระ
เมธากุลหัวหน้าผู้สอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็เปิดเผยว่า
เป้าหมายสนามสามยังเหมือนเดิมต้องการเรียนรู้แล้วก็
พัฒนาทีมขึ้นไปเรื่อยนะครับส่วนเรื่องแพ้ชนะไม่ได้ซีเรียสมาก
เน้นความสำเร็จของการเล่นโดยรวมเป็นหลักเกมนัดแรกที่จะพบกับ
ทีมชาติเกาหลีใต้ต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุด
เพราะว่าทุกทีมในรายการนี้ล้วนมีความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็
ร่างกายของนักกีฬาก็จะต้องเต็มร้อยหรือไม่ก็ตอบลำบากนะครับ
ก็คิดว่าสภาพร่างกายนั้นจะดีกว่าสนามที่แล้วนั่นเอง
ส่วนทางชมพู่พรพันธ์เกิดปราดมือเซตกัปตันทีม
ก็เปิดเผยว่าหลังจากที่ทราบข่าวว่าได้เป็นมือเซตยอดเยี่ยม
ทำให้มีน้ำตาไหลเล็กแล้วก็ด้วยตำแหน่งตอนนี้
ทำให้ตนรู้สึกมุ่งมั่นมากขึ้นนะครับ
ก็มีความกดดันเพิ่มไปด้วยแต่มาถึงตรงนี้ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อให้อันดับสองตามไม่ทันครับ เป็นครั้งแรกที่ขึ้นมายืนในจุดนี้เราก็รู้สึกดีใจมากๆก็คือเหมือนกับมีนิดนึงแหละมีระเคิลนิดนึงก็คือมีน้ำตานิดนึง